พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ขายไข่ฟองระบาดนะครับ
เปิดปราดเดียวครับหมดปุ๊บเลยครับ
ชาวบ้านที่มารอข้างหลังบอกอ้าวซื้อไม่ทันอะ

ไข่ฟองระบาดชาวบ้านเขาอยากจะได้เหลือเกินจริง
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่

นาทีทองไข่ไก่ฟองละบาท
ขายตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ตลาดนัดประชารัฐอยู่ในศูนย์ราชการจังหวัดเชียงใหม่
คนเข้าแถวรอซื้อกันยาวเหยียดเลย
เพราะยังไม่ได้ไม่ใช่แบบเปิดปุ๊บขายเลยไง
เขาต้องรอเลิกงามยามดี
พระฉันเพลเมื่อไหร่เปิดละครังขายเมื่อนั้น

โมงฮะเว้นระยะห่างถ่างขากันพอสมควรเป็นประมาณนี้นะครับ

โอ้โหเบอร์จิ๋วเลยเหรอ

นี่คือไข่ไก่เบอร์สามแต่บาทเดียวไงจะเอาเบอร์อะไรนักหนาล่ะ
ไข่ไก่เบอร์สามนะครับถุงละสิบฟองก็คือสิบบาท
มีไข่รองไว้เนี่ย ห้าพัน ฟองเท่ากับว่าขายได้ห้าร้อยถุงเองนะ
ห้าร้อยถุงเปิดปราดหมดปุ๊บเลยครับ

ไม่เป็นไรไข่ไก่ฟองระบาดยังมีต่อ
สำหรับเชียงใหม่คือวันนี้ สิบแปด กับ สิบเก้า ยังจะคงขายเหมือนเดิมนะครับ
นอกจากไข่ไก่ฟองระบาดแล้วในงานเดียวกัน
ตลาดน้ำประชารัฐเขาก็มีไก่ถูก
แล้วก็มีอาหารการกินอื่นมาขายในราคาถูกเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพาณิชย์
ที่พยายามที่จะแบ่งเบาภาระของประชาชน
เอาของถูกคือไปของกระทรวงเองเหรอของของรัฐบาลหรือเปล่า

เอาของราคาถูกมาลดมาขายให้กับชาวบ้านนะครับ
นี่คือช่วงหนึ่งที่เราจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ของแพงอยู่
ให้กำลังใจนะคะ